พากันไปที่จังหวัดตรังพาไปดูชายตาบอดนะคะ
เขาไม่ได้เป็นภาระใครนะคะเขาทำการจักสารด้วยจินตนาการของตัวเองนะคะ
มีสินค้าหลายอย่างค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกระเป๋านะคะ
เป็นการขายให้กับนักท่องเที่ยวบนเกาะสร้างรายได้ดีทีเดียว
เท่ากับต้องใช้การฝึกฝนและความชำนาญนะเนี่ยนะ
ใช่ค่ะคุณอับดุลกรณีเบนสะอาดนะคะเป็นชาวอำเภอกันตังจังหวัดตรังค่ะ
ตอนนี้ภาพที่เห็นนะคะเป็นการสารรังนกจากก้านใบจาก
ผลิตชิ้นงานตามจินตนาการนะคะเพราะว่ามองไม่เห็นค่ะตาบอดตั้งแต่เกิดนะคะ
ทำให้ต้องนึกเองว่านกบินได้ก็ต้องมีรัง
ก็เลยสร้างสรรค์ผลงานชิ้นแรกเมื่อ สิบ ปีก่อนก็คือการสานรังนกจากใบจากนี่แหละนะคะ
ส่วนรังนกที่เร่งทำในช่วงนี้จะให้ญาตินำไปขายให้กับนักท่องเที่ยว
ในเกาะมุกเกาะลิบง และก็เกาะต่างๆ แต่ละวันจะผลิตได้ สิบ ชิ้นนะคะ
ชิ้นนะคะมีรายได้วันละหนึ่งร้อยบาทแต่ละเดือนต้องผลิตให้ได้หกสิบชิ้นค่ะ
นอกจากรังนกที่สารแล้วนะคะก็มีกระเป๋ามีตะกร้ามีที่รองหม้อ
หากทำผิดทำถูกเพื่อนและญาติก็จะมีการช่วยแนะนำนะคะ
บางช่วงยังหันไปทำอาชีพหมอนวดแผนโบราณด้วยที่สมาคมคนตาบอดในตัวเมืองตรัง

คุณอับดุลกรณีบอกว่าไม่เคยเห็นดวงอาทิตย์หรือว่าดวงจันทร์
บ้านก็อยู่ใกล้ทะเลแต่ว่าไม่เคยเห็นความสวยงามของทะเลนะคะ
ได้แต่สร้างจินตนาการเองแล้วก็มีความสามารถหาเลี้ยงชีพได้
ล่าสุดนะคะ นายลือพงษ์อ๋องเจริญเป็นประธานการท่องเที่ยวโดยชุมชนจังหวัดตรังค่ะ
เดินทางไปที่บ้านเลยนะคะประสานงานหาตลาดจำหน่ายสินค้าให้อีกทางค่ะ
เป็นการเพิ่มรายได้ให้คุณอับดุลกรณีผู้ชายที่ไม่เคยยอมแพ้ต่อโชคชะตาค่ะ
มครับผมโอ้ดีจังเลยนะครับสำหรับคนตรงนี้นะครับ